หลังจากที่พี่อ้ำกับไฮโซโพกเลิกรากันไป
เราได้ฟังเรื่องราวจากปากฝ่ายหญิงอย่างเดียว
ไฮโซโพกคราวนี้ได้พูดบ้าง
เมื่อวานนี้เขาไปงานไปฉลองงานเปิดธุรกิจของเพื่อนเขา
พี่นักข่าวไปกันเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปฟังไฮโซโพกกันบ้างค่ะ
คำว่าเสียดายดีกว่านะฮะเพราะว่าจริง

เจ้าตัวออกปากว่าโสดเอาล่ะเราถามต่อสิ
เรื่องการเข้าร่วมเฟรมในปาร์ตี้แห่งหนึ่งนะฮะจนมีแบบ
ชาวเน็ตขาเมาส์พากันเดาว่าเอ๊ะจับคงจับคู่ให้กันและกัน
คนไหนนะมาดามใจให้ไฮโซโพก
เจ้าตัวบอกเลยว่าอย่ามาจับอย่ามาโยงไม่ได้มีจีบใครในรูปแน่นอนนะคะ
รวมไปถึงมีคนนึงที่ไฮโซโพกบอกว่า
เอาไปเขียนข่าวกันบ้างไหมล่ะถ้าจะจับคู่
จับคู่ให้เขากับคนนี้ดีกว่า

ไม่ใช่โสดแล้วจีบนะฮะคือ

ไปก็ได้วันนี้ว่างอะไรอย่างนี้
กับใครก็แล้วแต่ดีกว่าครับ

ช่วงนี้ผมผมค่อนข้างที่จะคิดว่าอยู่

จริงๆแล้วไม่ใช่ผมกับมารีอาจจะเป็นผมกับโต้งก็ได้ คุณโต้งโทพี อย่ามาจับผมกับมารีอาจจะเป็นผมกับโต้งก็ได้ มันได้ไหมล่ะพี่พกมันไม่ได้ไงนะฮะ เคลียร์
อาจจะเป็นผมกับโต้งก็ได้
ตามในไอจีคุณพ่อลูกสองคนนี้ เห็นความน่ารักของบ้านนี้แบบรัวเลยแล้วอยากจะบอกเลยว่า
คุณพี่นะเต็มที่มากกับการเป็นพิธีกร

เตรียมเจอค่ะพ่อสอยแน่นะคะส่วนหน้าที่คุณสามี
บอกเลยว่าภรรยาอยากได้อะไร
เป๋าแบรนเนมเหรอจัดไปเลยไม่ได้ซื้อแค่
มันมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะณตอนนั้นที่แบบเฮ้ยว่าลูกฉันได้ยังไงพ่อแม่เป็นทุกคนเป็น instinct ของมนุษย์เลย ผมเชื่อว่าแค่ใจเขาใจ

ไม่มีใครอยากให้คุณไปว่าลูกของเขา

เอาจริงแล้วมันเหมือนเราชื่นชอบของสะสมอะไรบางอย่างนะครับ
ถ้ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาเดือดร้อน

ซื้อความสุขให้เขามากกว่าไม่ได้ซื้อกระเป๋าเอาจริงแล้ว

เพราะยังชอบการปฏิบัติการกระบวนการผลิตอยู่
แต่เราแค่ไม่อยากได้ผลผลิตเท่านั้นเอง

เฮ้ยถามนิดนึงก็มีน้ำโหแล้วนะพ่อนะ
เอาเป็นว่าลูกใครใครก็รักเพราะฉะนั้น
อย่าไปคิดบูลลี่เด็กเอาจริงนะพวกเราโตกันแล้วเนี่ย

ว่าตัวเองเป็นคนยังไงก่อนที่จะพิมพ์ต้องคิดนะว่าควรไหมอะ